คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของคนเมาหน่อยนะครับ
เมาเหล้าถอดเสื้อถอดผ้าถอดรองเท้าเดินไป

วุ่นวายไปหมดไปดูภาพของผู้ชายคนนี้ครับ
สุดท้ายไปนอนอยู่อย่างเงี้ยฮะโอ้เก็บทรงไม่อยู่ฮะนะฮะเป็นชาวบ้านเขาแจ้งไปนะฮะอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาท
ว่าชายคนนี้ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญอันนี้ร้านขายน้ำปั่นนะชาวบ้านอยู่เต็มไปหมดเลย
นายคนนี้ชื่อว่านายสำเริงอายุห้าสิบหกปีเมาหนักมากพูดจาไม่รู้เรื่องเดินเข้าไปป่วนทั่วร้าน
ไปเจอผู้หญิงเจอเด็กก็จะปรีเข้าไปกอดหน่อยจะทำท่าโอบกอดอย่างนี้คุณผู้ชม
เด็กๆเขาก็ตกใจสิฮะนะบรรดาเด็กๆสาวๆก็ต่างผวาวิ่งหนีกันไปรวมตัวกันอยู่ในมุมของร้านน้ำปั่นเพราะว่ากลัวว่าจะถูกผู้ชายคนนี้เข้าไปกอดทำมิดีมิร้ายนะฮะ
ไล่ลวนลามไม่สำเร็จเสร็จปุ๊บไปนอนอยู่กับพื้นขวางทางเดินซะอย่างนั้น นะฮะ นั่น
นอกจากจะลวนลามเด็กสาวในร้านน้ำปั่นแล้วนะฮะพอมีลูกค้าขับรถจะไปซื้อน้ำปั่น
นายสำเริงเดินปรีเข้าไปไปจับเนื้อต้องตัวเขาอีกนะฮะจนลูกค้าหนีกันไปด้วยความรำคาญไม่ซื้อน้ำปั่นแหละ
นะแม่ค้าก็โอ้เดือดร้อนนะฮะชาวบ้านก็เลยต้องประสานตำรวจไปตำรวจสายตรวจสภ.เมืองชัยนาทเข้าไปนะพอตำรวจไปถึงแหมสำเริงฮะอาการป่วนเนี่ยน้อยลงเลยนะฮะแล้วก็จะยอมกลับบ้านภายในเวลาสิบนาทีเพราะว่าตอนแรกเดินวนไปวนมาไม่ยอมกลับง่ายๆนะฮะตำรวจมาถึงแม่จะกลับและกลับและอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแม่ค้าบอกว่าสำเริงเนี่ยดื่มเหล้าขาวเมาทั้งวัน นะเมื่อเมาได้ที่ก็จะสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ทุกครั้งไปนอนขวางถนนบ้างอะไรบ้างกระ
รถขับผ่านไปผ่านมาตกใจกันบ้างนะเกือบโดนรถชนแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้หนักมากเพราะว่าจะไปลวนลามเด็กสาวในหมู่บ้านนะโดยอ้างว่าเขาเอ็นดูลูกหลาน อยากจะกอดซะหน่อยนะฮะชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยเอาไปขังเถอะอย่างเงี้ยไม่เอาละระแวงไปหมดแล้ว ไม่รู้ทำยังไงดีจะอย่ามาเอ็นดูอะไรแบบนี้เลยตำรวจก็บอกวนั่นเออ่าไม่รู้จะเอาผิด